ยืนหนึ่งทุกเทศกาลนะคะต้องยกให้สาวสวยคนนี้แซมมี่คาเวล
ล่าสุดนะคะลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงมันจะธรรมดาได้ยังไง

จอแจริมจอ
เจาะแจ๊ริมจอ ควันหลงลอยกระทงปีนี้
ใครจะเป็นนางนกนางหนองที่ไหนก็สร้างเขาเถอะ
ปีนี้บอกเลยสาวแซมมี่ขอมาแบบร้อนแรงดังกับฟรายเออร์
ดูดูเถอะจ้าก็นางเล่นมาเป็นเทียนในกระทง
เมคอัพหน้าผมใครขยมให้ข

เสิร์ฟคู่ใจอู้ใครจะต้าน
สวยสถานน้ำสถานบกไปเลยสิคะซีส
ว่าแต่ซิ่งมาขนาดเนี้ยหนุ่มๆเขาจะตามทันไหมเนอะคนสวย